นี่เห็นพี่เบิร์ตเล่าแบบนี้แล้วก็นึกถึงข่าวนี้ค่ะ
เพราะว่าข่าวนี้จริงก็เกี่ยวกับไฟเหมือนกัน
ไฟช็อตเป็นช่างแอร์
คือช่างแอร์ก็กำลังติดตั้งแอร์อยู่
แต่ปรากฏว่าพลาดโดนไฟช็อตร่วงลงมาที่พื้นเลย
คุณผู้ชมดูค่ะเหตุการณ์นี้เนี่ยได้รับบาดเจ็บนะ

นี่ตอนที่เจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยเขาต้องไปเร่งช่วยเหลือค่ะแหม
เหตุการณ์กู้ภัยสว่างประทีปศรีราชาที่ชนบุรีเนี่ยนะคะ

ช่างแอร์คือนายเกรียงไกรบัวรภาอายุสี่สิบเอ็ดปีค่ะ
นี่โดนไฟช็อตหมดสติ
คือช่างเกรียงไกรก็ไปติดตั้งแอร์ไปเดินสายไฟในห้องเช่า
ในพื้นที่หมู่สองที่ตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีค่ะ
พอปั๊มหัวใจเสร็จแล้วรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
สมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชาค่ะ
แล้วถามเพื่อนของช่างเกรงไกรเนี่ยก็เล่าให้ฟังบอกว่าพวกผมเนี่ยนะ
มาติดแอร์ที่ห้องเช่าตรงนี้คือห้องเช่ามันอยู่ชั้นสองไง
แล้วพอติดตั้งเสร็จปั๊บฝั่งช่างเกรงไกรอุดูสภาพแอร์
เห็นไหมห้อยลงมาแบบนี้คือพอตอนแรกอะติดเสร็จแล้วนะ
ฝั่งช่างเกียงไกรเนี่ยเขาก็ลงมาเก็บของที่ข้างล่าง
แล้วช่างเกรงไกรเขาก็ต่อคือส่วนหนึ่งลงมาข้างล่าง
แล้วอีกส่วนหนึ่งก็ยังต่อไฟอยู่ข้างบน
แต่สักพักนึงได้ยินเสียงคนตะโกนเรียก
เอ้า พอคนตะโกนเรียกวิ่งขึ้นไปดู
เฮ้ยทำไมช่างเกรียงไกรลงมานอนอยู่ตรงบันไดแล้ว

แล้วตอนนั้นน่ะก็ต้องพยายามช่วยปั๊มหัวใจแล้ว
อาการไม่ดีขึ้นเลยรีบแจ้งกู้ภัย
พอกู้ภัยมาถึงก็ปั๊มหัวใจ
แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
ขอให้อาการของช่างเกียงไกรอาการดีขึ้นนะคะ ครับ
คือตอนนี้คุณผู้ชมครับหน้าร้อน
อาชีพอะไรบ้างที่จะมีคนสั่งของเยอะ
คนส่งน้ำแข็งท่านก็ต้องบดน้ำแข็ง

บ้านไหนรู้สึกแอร์ไม่ค่อยเย็นก็ต้องเรียกช่างแอร์
ถูกแล้วตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
โอ้โหช่างแอร์งานล้นสงการนี่ไม่ได้หยุด
ยังไงพี่ช่างแอร์นะครับก็ระวังหน่อยนะครับ
เยอะก็จริงแต่ต้องระวังด้วยครับโอ้โหไม่น่าเลยเนี่ย
แล้วทำงานแบบนี้ที่น่าจะเกี่ยวข้องกับไฟฟ้า
อาจจะต้องมีถุงมือฉนวนกันไฟฟ้าช็อตหน่อย ใช่ครับ